เจ้าหน้าที่ปิดล้อมกันอยู่กว่าห้าชั่วโมงค่ะ
อดีตอาสาสมัครหลอนยาค่ะ
ถือปืนอารวาสแล้วก็ไปไล่ยิงชาวบ้าน
เพราะดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะคะ
แต่กว่าตำรวจจะคุมตัวได้เนี่ยห้าชั่วโมงเต็มเลยค่ะ
นี่ค่ะอาการของคนหลอนยาเสพยา
ใครอยากรู้อยากลองดูสภาพไว้เลยนะคะ
ว่าสภาพก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยอุตส่าห์ให้แม่เข้าไปเกลี้ยกล่อมค่ะพี่อุ๋ย

ผู้ชายคนนี้ตะโกนด่าแม่กลับมานะคะ

บอกว่าชีวิตกูเป็นแบบนี้ก็เพราะมึง

ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยเดินเข้าไป
ปิดประตูขังตัวเองอยู่ในบ้านพร้อมกับปืน
ตำรวจก็กระจายกำลังปิดล้อมห้าชั่วโมง

ไม่ออกค่ะโอ้โหไม่ออก

อยู่ นั่งอยู่ในห้องนอนในมือ ทำอะไรฮะ

ยังไม่ตาย

นะ การเนี้ยมันทำไว้ไง

ไม่เจ็บปลอดภัยแล้วก็ให้อยู่คนเดียว นะ นี่อุ้ยเมื่อ

หน่อย

เขาไม่กิน เขาไม่กิน. ไม่ได้นอน

พี่หุยรู้มั้ยเขาทำอะไรอยู่ในห้องนอนในมือถื

นอนมาเอ้าแม่คนก่อเหตุบอก

นะคะที่อำเภอเหนือคลองแต่ถูก

ติดยานะคะเบื้อง

ดีข้อหาพกพาปืนแล้วก็อาวุธ

ก็จะต้องประสานฝ่ายปกครองเพิกถอนใบอนุญาตทันที